มาดูเรื่องของการล่อลวงเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีไปข่มขืน
เพราะว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้

ถูกผู้ชายสองคนล่อลวงไปข่มขืน
ซึ่งจริงแล้วหนึ่งในสองคนของผู้ชายนั้น
ครอบครัวรู้จักดีเรียกว่าบังนัดแต่ว่าไม่รู้จักชื่อจริงนะครับ
เพราะว่าบังนัดวัยสี่สิบปีเนี่ย
เคยไปรับไปส่งลูกสาวของเธอไปโรงเรียนเป็นประจำ
ครอบครัวก็เลยไว้ใจแต่ในวันเกิดเหตุคือสิบสามกุมภาพันธ์
นัดก็โทรศัพท์มาหาครอบครัวของเธอ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาเด็กไปซื้อขนม

จากนั้นก็มารับจริงด้วยความที่ไว้ใจ
แม่ก็เลยปล่อยให้เด็กไปด้วย
ปรากฏว่าเด็กกลับมาอีกทีเกือบห้าทุ่ม
แล้วบอกแม่ว่าหนูถูกข่มขืนนะครับ
ก็เรื่องนี้นะครับทางแม่เด็กหญิงเนี่ย
ก็พาลูกสาววัยสิบสองปีเข้าแจ้งความร้องทุกข
กับพนักงานสอบสวนสนหัวหมากนะครับ

ล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราว
ที่บริเวณซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ดทับสี่ นะครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่สถานบันเทิงร้างแห่งนี้

เพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
จากการสืบสวนพบว่าคนก่อเหตุ
เป็นคนที่รู้จักกับพ่อแม่และครอบครัว
ของเด็กหญิงวัยสิบสองเป็นอย่างดี

มีหน้าที่ในการรับส่งเด็กหญิง

ผู้เป็นแม่ไว้ใจ

ปรากฏว่าเด็กหญิงอยู่บ้านเพียงลำพัง

ชักชวนให้ออกไปข้างนอก
ก่อนที่จะลงมือข่มขืนกระทำชำราวนะครับ
คือออกไปในช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็น

แม่ก็ตามหาสี่ทุ่มก็แล้วห้าทุ่มก็แล้ว
พอสี่ทุ่มนะเด็กกลับมาที่บ้าน
บอกแม่ว่าหนูถูกพาไปข่มขืน
แม่เลยพาลูกสาวเข้าแจ้งความทันทีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์ภูมิกับการสอนอหัวหมาก
ระบุว่าสารอาญารัชดาได้อนุมัติหมายจับ
นายสำรวยจิตชื้นหรือว่าบังนัดอายุ สี่สิบสอง ปี
อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับเจ็ด ตำบลลำผักกูด
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะครับ
แล้วก็ข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้ว
ขณะนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
โดยพบว่าผู้ต้องหาใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
ซึ่งตำรวจพยายามอย่างหนักในการล่าตัวบังนัดนะครับ
โดยใช้กำลังฝ่ายสืบสวนของสนหัวหมากสนบางชัน
แล้วก็สนบึงกลุ่มพื้นที่ใกล้เคียงกัน
และกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานสี่
ร่วมกันแกะรอยบังนัดหรือว่าคนร้าย
จากเชื่อว่ายังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
นอกจากนี้ยังพบว่าบางนัดนั้นครับ
เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติดในพื้นที่ของบึงกลุ่มอีกด้วยนะครับ
เพราะว่าแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีก็เล่าให้ฟัง
คือก่อนหน้านี้บางนัดมีหน้าที่รับส่งลูกของเธอไปโรงเรียนใช่ไหม

แต่หลังจากนั้นช่วงเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

หายไปเลยแล้วอยู่ก็กลับมา
ตอนแรกแม่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยว่ากลับมาทำไม
แต่ก็นี่แหละครับกลับมาก็มาชักชวนลูกสาววัยสิบสองปีของเธอ

ตอนนี้นะครับนอกจากบังนัดแล้ว

เพราะว่าเด็กหญิงวัยสิบสองปี
เล่าให้แม่ฟังและเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
ชายที่พาเธอไปข่มขืนมีสองคน

ใช่นะครับแล้วก็ไปข่มขืนที่อาคารร้างแห่งนี้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็ออกหมายจับแล้วหนึ่งคน

ก็ต้องรอการติดตามคดีนี้ต่อนะครับ